สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโว
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการกิโลทอง
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยในรอบการแข่งขันรอบที่สอง
ในรอบนี้นักตักทั้งสามคนจะได้อุปกรณ์ในการตักที่เหมือนกัน
นั่นก็คือพลั่วแต่จะมีอุปสรรคต่างซ่อนไว้หลังแผ่นป้าย
โดยผู้ที่ตักได้น้ำหนักมากที่สุดในรอบแรก
จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายเพื่อเป็นผู้กำหนดอุปสรรคในรอบนี้

นี่นะครับแข่งขันกันนะฮะในหมู่คนหน้าตาดีดาวและเดือนมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ
ที่ยังยืนหยัดอยู่กับเราครับท่านแรกคุณกอฟ
ท่านที่สองนะครับความสดใสแสงสว่างเล็กๆที่เหลือในชีวิตของพี่ครับผม

ผู้ที่จะเลือกอุปสรรคในรอบนี้คือผู้ที่ทำกิโลทองในรอบที่แล้วได้สูงสุดซึ่งก็คือ
คุณธันวานั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นไปดูสิ่งของปริศนากันก่อนดีกว่าค่ะ ถูกต้องแล้วนะครับตัวแปร

พี่ชอบดู เดี๋ยววันนี้เรามีตัวละคร
จากในภาพยนตร์มาปรากฏตัวที่นี่เลย

ขอตัวนักแสดงหน่อย

อันนี้ไม่ใช่หรอก อันนี้เป็นแบบว่ารายการที่โด่งดังที่สุดที่เคยมี

ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ โฟมยักษ์กว่านั้นพี่
เอาใหม่ทำเสียงให้เขาดูให้มันรู้ว่าเรื่องอะไร

นี่ ของรักของข้า

ว่าของรักของข้านี่ต้องเรื่องนี้เลย

เออ ถูกต้องพี่

แหวน แหวนอะ แหวนที่มันตามหากันทั้งเรื่อง ฟู โด

เรื่องชื่อหนังเรื่องแหวน of the Ring ไงเรา

คุณผู้ชมครับสิ่งของปริศนาของเราในรอบนี้ชัดเจนเลย

สิ่งของปริศนาที่นักตักแต่ละคนจะต้องตักในรอบนี้นั่นก็คือ

บอกเลยนะครับว่าปราบเซียนมามากต่อมากแล้วโอ้โห
เพราะว่าด้วยทั้งขนาดที่เบาปลิวลมง่าย แถมตักขึ้นเนี่ยก็ยากยาก

นี่ก็คือสิ่งของปริศนาของเราแต่ตัวแปรสำคัญในรอบนี้

ถูกพันด้วยที่ถ่วงน้ำหนัก ข้างล่างนี้ค่ะ ครับ
ล้อยางผูกติดตัวไว้แล้วก็ลากไป
กระโปรงตอบค่ะน่าจะถนัดน้องมิ้นที่สุดนะถนัดที่สุดเลยไหมครับผม
อันนี้ค่ะที่ถ่วงน้ำหนักแขนค่ะ

เวลาตักก็จะทำให้เพิ่มความหนักเข้าไปอีก

ก็คือจะต้องเลือกผู้ชมในสตูดิโอนี้หนึ่งคน
มาผูกสามขาเดินให้มันลำบากยากขึ้นไปอีก

เดินก็อาจจะเดินทำให้เดินลำบากเพิ่มขึ้น

ห้ามโดนเลเซอร์นะ อะไรอย่างนี้จะเป็นอันตรายได้

อุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นเราไม่อยากเจอชิ้นไหนที่สุด

ทำไมอ่ะก็มันแขนผมหนักผมก็ยกไม่ไหว
อ๋อ มิ้น จะมาถ่วงทำไม น้องมิ้น
และชิ้นไหนที่มิ้นไม่อยากเจอที่สุดไม่เอา
ล้อค่ะห่วง ยาง ใช่ ล้อที่ ต้องลากไปด้วยใช่ไหม

ตัวหนูก็หนักพอแล้วพี่ อย่าเอาภาระมาเพิ่มให้หนูเลยขอร้องละ
ถ้าเราได้ไปเราสบายด้วยเพื่อนๆก็สบายด้วยล่ะ

นี่ นี่นี่พี่วาพี่วาไม่เอาอันนั้นเออ

ปรึกษากันได้ปรึกษากันได้

เพราะสามคนเนี่ยชอบคนละแบบกันเลยทีเดียว
ก็ขอให้เจอตรงกลางระหว่าง สองสาม คนแล้วกันนะครับ หมายเลข
เพราะว่าน้องเขาบอกว่ามาพร้อมต้นขาที่มั่นคง

หมายเลขสองเดินสามขา

หมายเลขหกถุงทรายถ่วงน้ำหนัก
หมายเลขเจ็ดชุดอาบน้ำทวงน้ำหนัก
หมายเลขแปดห่วงด้วยล้อรถ
และสุดท้ายหมายเลขเก้าคือที่ดามคอล่ะครับ
ต้องเหยียบลูกโป่งหนึ่งครั้งก่อนที่จะออกตัววิ่งค่ะ
กลับมาปั๊บเหยียบลูกโป่งอีกหนึ่งครั้งก่อนที่ออกตัวนะครับ
เริ่มแรกนี่คือเหยียบอันแรกก่อนเลย เหยียบปึ้ง
ถึงจะไปตักได้ กลับมา เหยียบอีกครั้งหนึ่งไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ครับ

คุณผู้ชมครับในรอบนี้จากลีลาการตักแล้วดูเหมือนกับว่า สาวร่างเล็กของเราเหมือน
เป็นเกมที่มีความสูสีกันมากเลยล่ะครับ เพราะบอกแล้วนะครับว่าหลอดเนี่ยปราบเซียน
ต่อให้ตักได้เยอะแค่ไหนก็ยังมีโอกาสร่วงกลางทางอยู่ดี
เรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าน้ำหนักแต่ละคนเนี่ยจะเฉือนกันแค่ไหนเชียว
คุณกอล์ฟครับ
ในรอบนี้นะคะคุณก๊อฟก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถทำกิโลทองไปได้สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
ทำไปได้ถึงสามขีด
โถโถน้องธันวาคารมเนี่ยเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง แต่ว่าก็เป็นรองแชมป์อีกทีแล้วกันนะครับ
เพราะว่าต้องตกรอบกลับบ้านซะแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ บ๊ายบาย